เมื่อวานนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้น

แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชายหาดอ่าวหมาน

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณชายหาดอ่าวหมานหมู่สี่ตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ
แล้วก็มีคลิปเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลแบบนี้
และเกิดระเบิดเกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่เรือและไฟลุกลามอย่างน่ากลัว
จากนั้นไฟได้โหมไหม้ลำเรือแล้วก็ค่อยวอดทั้งลำ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามนายนัชพงศ์ประนิษฐ์
ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงา
ซึ่งเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายเป็นผู้ได้รับแจ้งเหตุครั้งนี้
แล้วก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
พนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบถึงเหตุการณ์นะครับ
โดยผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงาเปิดเผยครับว่า
รับนักท่องเที่ยวชาวอารับจำนวน ยี่สิบ คน
จากแหลมทรายอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
เล่นน้ำที่อ่าวหมานอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา

และกัปตันเรือชื่อนายวัญชาติอุ่นขาวขึ้นจากเรือ
เพื่อจะไปทานข้าวบนฝั่ง
และให้ช่างเครื่องเฝ้าเรืออยู่นั้น
ปรากฏว่าเกิดเสียงระเบิดดังขึ้น

เป็นเหตุให้ช่างเครื่องที่ยังเฝ้าเรืออยู่

ทราบชื่อก็คือนายสุนกิฟต์ลีพรมชัยอายุ สามสิบ ปี

และนำตัวส่งโรงพยาบาลทะหลางจังหวัดภูเก็ต
ด้านของร้อยตำรวจเอกพีรวิทย์ชัยชาญชัยชาญยุทธ์
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรโคกลอย

ก็เปิดเผยภายหลังการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บอกว่าเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุนั้น
มาจากมอเตอร์ดูดน้ำใต้ท้องเรือ
เกิดขัดข้องแล้วไปสปาร์คกับน้ำมัน
ทำให้เกิดระเบิดขึ้นก่อนและเกิดเพลิงไหม้ตามมาครับ
โดยในวันนี้จะมีการนัดกับกรมเจ้าท่า
จังหวัดพังงาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เพื่อจะลงพื้นที่หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เขาบอกว่าโชคดีมากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่นักท่องเที่ยวลงจากสปีดโบสต์
ไปทานข้าวที่ฝั่งแล้ว